นี่น่าจะเข้าใจดีนะครับ
อุ้มท้องมาเก้าเดือน
ปรากฏว่าถึงวันคลอด
เธอพยายามเบ่งคลอดอยู่นานครับ

หมอก็ตัดสินใจใช้เครื่องดูดทารกนะครับ

ซึ่งล่าสุดญาตินำร่างหนูน้อยไปฝัง
พ่อแทบขาดใจ
น้ำแข็งน้ำตาแตกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ

แล้วคือคนที่มีลูกคนแรกอะ

อันนี้จริง

นี่ไม่ใช่มานั่งดราม่าอ่านข่าวนะ
นี่หัวใจคนเป็นแม่คุณผู้ชมฮะ
นายพรชัยลายเงินอายุยี่สิบเก้าปี
พ่อของเด็กชายชัยชนะออฟธนชัยขออภัยฮะ

ร้องไห้ตะโกนอยู่หน้าหลุมศพนะฮะ
ญาติต้องปลอบแล้วก็เอาตัวออกไปฮะ
น้องมาวินเนี่ยคลอดเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคมนะครับ
แล้วเสียชีวิตเมื่อวันที่หกกันยายน
ทำไมมันห่างกันแบบนั้นผมจะเล่าให้ฟัง
ครอบครัวนำร่างนะครับมาทำพิธีตามความเชื่อ
ที่วัดเกรดประพา ลำลูกกาปฐุมธานี
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
นางสาวน้อยอุ่นน้อยอายุยี่สิบห้าปีเล่าบอกว่า
ช่วงตั้งคันหนึ่งถึงหกเดือนแรก
ไปฝากคันไว้ที่โรงพยาบาลแถวองคลักษณ์

แต่พอครบหกเดือนตัดสินใจย้ายมาฝากคัน

โรงพยาบาลแรกไกลบ้าน
ขออภัยครับเก้าโมงเช้าของวันที่สิบเก้าสิงหาคม
เจ็บท้องแล้วเจ็บท้องไปหาหมอ
หมอตรวจดูเอาปากมดลูกเปิดหนึ่งเซนติเมตร

เธอนอนพักรอคลอดที่โรงพยาบาลนี่แหละ

หมอหมอผ่าคลอดเถอะหนูท้องแรกด้วย

เพราะว่าโรงพยาบาลไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือเพียงพอครับ

อย่างนั้นคุณจะไปโรงพยาบาลอื่นใช่ไหม

แล้วให้ญาติคุณพาไปที่โรงพยาบาลอีกแห่ง

ช่วงเที่ยงครับของวันที่ยี่สิบสิงหาคม

แล้วนี่คือเจ็บแบบข้ามวันแล้วนะ
จากเก้าโมงเช้าวันที่สิบเก้าจนถึงเที่ยงวันที่ยี่สิบอะ
พยาบาลพาเข้าห้องคลอดน้องน้ำแข็ง
สังเกตว่าในห้องคลอดไม่มีหมอครับ
มีพยาบาลห้าหกคนเธอมีสติเธอนับอยู่
แล้วหันดูไหนหมอ

ซึ่งเธอก็เบ่งสุดความสามารถแต่เบ่งไม่ออกฮะ
ทำยังไงก็เบ่งไม่ออกพยาบาลจึงโทรปรึกษานะครับ
หมอเด็กไม่ออกทำยังไง
หมอที่รับผิดชอบจึงเข้าไปในห้องและประเมินอาการ
แล้วก็วีดีโอคอลไปหาหมอของโรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานีครับ

ซึ่งแนะนำให้ใช้เครื่องดูดทาโลออกมา
แต่เด็กไม่หายใจแล้วคุณผู้ชมฮะ
โรงพยาบาลรีบส่งตัวเด็กไปที่โรงพยาบาล
อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีครับ
โอ้โห พอวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมฮะ
เธอออกจากโรงพยาบาลไปหาลูกที่จังหวัดสระบุรี
ได้คุยกับทีมแพทย์บอกว่าลูกอยู่ในอาการวิกฤต
แต่ส่งกลับมารักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานี

แล้วรักษาต่ออีกสองสัปดาห์
เพราะว่าลูกของคุณสำลักน้ำคร่ำ
จนต้องยุติการรักษาเมื่อวันที่ ห้า กันยายน

แปลว่าลูกเขาตายครับคุณผู้ชม

พาสามีภรรยาไปแจ้งความที่สพธัญบุรี
เบื้องต้นท่านภูมิในการโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นชี้แจงบอกว่า
เหตุที่แพทย์ต้องวีดีโอคอลเป็นเพียงการร่วมหาทางออก
ช่วยเหลือคนไข้ในกรณีวิกฤตครับ
ส่วนที่ไม่ส่งตัวไปผ่าคลอดตามที่คนไข้ต้องการ
เพราะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย
ขณะนี้ส่งเรื่องไปให้สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีแล้ว
ต้องรอสาธารณสุขจังหวัดชี้แจงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ว่าการตัดสินใจอะไรเป็นยังไงถึง ทำลูกเขาตายแบบนี้ อืม อา
แต่เข้าใจนะความสูญเสียของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบรอคอยมา
และที่บอกว่าทำไมถึงฟังข่าวนี้แล้วถึงรู้สึก
เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่แบบรอกว่าจะมีลูก ห้าหกปี แล้วกว่าจะมีได้ ครับ อา
แล้วพอสุดท้ายลูกไม่ได้เลี้ยงค่ะ
แต่เรื่องนี้มันก็จะมีความเห็นอีกมุมหนึ่งบอกว่า
บางโรงพยาบาลก็จะมีข้อจำกัดเช่น อุปกรณ์ไม่พร้อมบ้าง เข้าใจ
หรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีไม่เพียงพอแบบนี้

รวมไปถึงสาธารณสุขจังหวัดด้วยนะครับ ใช่